พาคุณผู้ชมไปดูการโปรยทานแบบใหม่

ห่อด้วยกระดาษห่อด้วยกระดาษแก้วหรืออะไรต่าง
โปรยทานงานโปรยทานใน งานศพที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นการโปรยทานด้วยไข่เป็ด ครับ

นั่นน่ะสิคะไข่เป็ดนี่ต้มหรือยังไม่ต้ม
ไปดู ภาพกันค่ะ ไปดูกันฮะ มาเลยครับ มาเลยครับ

แล้วเวลาโปรยนะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
คุณยายเขาใช้ผ้าในการรองไข่เป็ดเหล่านี้

โปรยทานรูปแบบใหม่สร้างสรรค์ไม่เหมือนใคร
งานศพของคุณตาเหลี่ยมลักษวุฒินะคะ
เขานำไข่เป็ดมาโปรยทานแบบภาพที่เห็นนะคะความ
จริงการโปรยทานในงานนี้มีหลายอย่างนะคะผ้าเช็ดหน้า ก็มีผ้าขาวม้าก็มี
ผ้าไหมก็มีเหรียญก็มีลอตเตอรี่ก็มีแต่ว่าจุดเด่นก็คือนี่แหละ
การ จับ สลาก ชิง รางวัล ใหญ่เป็นไข่เป็ด สด จากเล้าของเจ้าภาพ เอา ใครได้ไข่เป็ด แปลกๆหน่อย แจก ลอตเตอรี่ด้วย ลอตเตอรี่รางวัลเลย
นี่แล้วก็นี่ยอดฮิตเลยสลากกินแบ่งรัฐบาล ใช่ค่ะ
และสำหรับรางวัลในตะก้าที่เห็นนะคะมี รางวัลละหนึ่งแผง
แผงละสามสิบฟองมีทั้งหมดสิบห้ารางวัล
ครับ คนที่มาร่วมงานตื่นเต้นกันใหญ่ค่ะ

แล้วทำไมเขาถึงเอาไข่เป็ดมาโปรยทาน
เพราะว่าอาจจะเพราะว่าคนที่ที่เสียชีวิตนี้เขาแกเคยเลี้ยงเป็ด
แล้วก็ลูกเขยแกก็เลี้ยงเป็ดลูกสาวแกเลี้ยงเป็ดด้วยครับ แกร่ำรวยมากับเป็ด
เจ้าภาพก็บอกว่ารักคุณพ่อแล้วก็ผูกพันนะคะ
ซึ่งคุณพ่อนี่ผูกพันกับเป็ดมาก

เพราะการเลี้ยงเป็ดตั้งใจนำไข่เป็ดมาโปรยทาน
เพราะเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณของพ่อมีความสุขนะคะ
ไปฟังเสียงเจ้าภาพกันหน่อยค่ะ
หลายอายุคนแล้ว วันนี้ คุณตา คงมีความสุขเนาะ เพราะว่าได้แจกทานในสิ่งที่คุณตารัก นั่นก็คือคุณตาชอบเลี้ยงเป็ด แล้วก็เอาไข่เป็ดมาแจก ค่ะ เพราะ ว่าเราค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไข่เป็ดของคุณตาจริงๆด้วย ค่ะ
เพราะไม่ได้ไปซื้อมาจากไหนเป็นเป็ดจากเล้าของเราเอง
ชุมชนเขมรพื้นบ้านหมู่บ้านหนองกระจับแห่งนี้มีความเชื่อนะคะ
อยากให้ดวงวิญญาณผู้วายชนต้องไปเร่ร่อน
จึงต้องโปรยทานถือเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อซื้อทางให้ดวงวิญญาณได้ไปผุดไปเกิดในเส้นทางที่ดี